กับกรณีที่มีนี่เลยคุณมีการถ่ายสลิปโอนเงิน

ว่ากันว่านะน่าจะเป็นของคุณโป๊ปหรือเปล่

ว่าสาวหมวยลี่เอเอฟเจ้าของไลน์บทสนทนา
ที่กำลังเดากันว่าเธออาจจะแชทคุยกับพี่หมื่นโป๊ปหรือเปล่านะคะ
เดินทางไปแจ้งความไว้แล้วหลายวันก่อนค่ะ

ทำให้ข้อความส่วนตัวต่างหลุดไปเลย

ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าคู่สนทนาของเธอที่เธอออกมาแฉนะ ค่ะ
ใช่พี่โป๊ปตัวจริงหรือเปล่าที่ไลน์มันหลุดไปอะนะ

ไลน์หลุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เธอเนี่ยออกมาแฉเอง

หรือบางคนก็มองว่าตั้งใจปล่อยหรือเปล่า

ดุเดือดสุดเลยในไอจีของสาวหมวยลี่กันก่อนนะคะ

ต้องข้อสังเกตว่าเธอเองหรือเปล่านะ
ที่ตั้งใจปล่อยลายนี้ออกมาหวังทำลายชื่อเสียงของพระเอกคนดัง
หรือว่าอยากจะใช้เรื่องนี้ให้เป็นกระแสหรือเปล่า
ก็บอกว่าหากถูกแฮ็กไลน์จริงนะ

ทั้งที่ปกติข้อความเก่าต้องหายไปหมดแล้วนะจ๊ะ
เออแล้วก็การแท็กไลน์เนี่ยดิฉันก็ไปอ่านมาว่า

เพราะว่าขั้นตอนมันซับซ้อนเหลือเกินคุณ

การอ้างว่าถูกแฮ็กเอ่ยนะคะ
ไหนจะพากันแคปสเตตัสนะคะของอดีตแฟนค่ะ
ที่ออกมาแฉซ้ำนะว่าพฤติกรรมของฝ่ายหญิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ทำแบบนี้ไปสักวันนะอาจจะไม่มีที่ยืนในสังคม

ก็ได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวหนักมากเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้ดิฉันไม่รู้จักคนนี้มาก่อน

บางทีก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ว่าหลุดจริง

ก็ยังอยู่นิ่งอยู่อยู่เฉยอยู่นะคะ

สมมุติว่าเป็นพระเอกชื่อดังจริงเนี่ย

ที่ไปให้เขารับประทานมาแล้วนี่นะคะ

ออกสื่อดีกว่าว่ากันอย่างนั้น